หลังจากที่เกิดเหตุนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ที่หาดทรายน้อยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
ลงไปในน้ำทะเลแล้วก็วิ่งขึ้นมา
คือเขาบอกให้คนช่วยคนก็ไปช่วยกันแบกขึ้นมา ค่ะ
ปรากฏว่าที่ขาเนี่ยโอ้โหแผลเวอะหวะเลย

คนก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกเนอะเอ๊ะหัวหินมีฉลาม
แล้วน้ำมันตื้นอะจะมีฉลามไปโดนเพลียงเพลียงทะเล

ตกลงชาวบ้านในพื้นที่ครับ
เขาก็ลงพื้นที่เลยไปที่หาดทรายน้อยที่หัวหิน
ไปหาไปดูเจอฉลามจริงนะฮะ

เป็นฝูงประมาณสี่สิบห้าสิบตัว

เป็นปลาฉลามครีบดำหรือปลาฉลามหูดำนะฮะ

เดี๋ยวนักวิชาการจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ
แต่มีจริงนะครับคือไม่ต้องถกเถียงกันแล้ว
ไม่ได้มาจากเรื่องของตัวเพลียงเปลือกหอยโขดหินอะไรแน่นอนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบห้าเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่แล้วก็ติดต่อสอบถามไปยังผู้โพสต์คลิปนะครับ
ชื่อว่านายรัชตะเคลือบคลายบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสี่โมงเย็นสิบห้าเมษายน

ก่อนเกิดเหตุชายชาวต่างชาติลงไปว่ายน้ำทะเล
ระหว่างนั้นก็ร้องขอความช่วยเหลือเป็นภาษาอังกฤษ
ฟังได้ความว่าถูกฉลามกัด
ก็เลยช่วยกันลงไปในทะเลแล้วก็อุ้มร่างชายชาวต่างชาติคนนี้ขึ้นมาบนฝั่ง

พร้อมกับยืนยันว่าแผลที่ชายชาวต่างชาติที่เห็นตอนแรกเนี่ย
เชื่อว่าเกิดจากปากฉลามแน่นอนเพราะว่ามันเวอะหวะมาก
คุณเขียนมาสอนมันเหมือนถูกกัดนะฮะที่ส้นเท้าด้านซ้าย
เลือดมันไหลไม่หยุดมันไม่ใช่แบบโดนอะไรบาดนิดหน่อย
ไม่ใช่เพียงบาทอย่างที่วิพากษ์วิจารณ์แน่นอน
ส่วนภรรยาของชาวต่างชาติคนนี้ซึ่งเป็นคนไทยนะครับ
ชื่อว่านางสาวอมรรัฐแพงงาบอกว่าสามีตนเนี่ยเป็นชาวนอเวย์นะครับ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน
แผลที่ถูกกัดที่ข้อเท้าด้านซ้ายเป็นแผลเวอะหวะเอ็นขาด
ประสาทขาดกระดูกแตก

โหขนาดตัวไม่ใหญ่นะ
ฟันมันคมมากนะครับเย็บไปสี่สิบกว่าเข็ม
ตอนนี้หมดค่ารักษาไปแสนกว่าบาท
ยืนยันว่าสามียืนยันว่าถูกฉลามกัดนะฮะ
หลังจากลงเล่นน้ำไม่นานก็เลยอยากฝากบอกเจ้าหน้าที่รัฐด้วยว่า
ช่วยเตือนประชาชนด้วย อย่าไปปิดข่าวอะไรเลยนะครับ

เพราะว่าตอนแรกมันก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ

ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ
รองคณะบดีคณะประมงของมเกษตรนะครับ
บอกว่าจากการดูบาดแผลของชายชาวต่างชาติเนี่ย

เพราะว่าแผลมันลึกคล้ายการถูกกัด
คาดว่าเป็นฉลามหูดำชาวบ้านไปเจอแล้วก็เป็นหูดำจริงนะฮะ

เป็นฉลามสายพันธุ์ที่ไม่ดุร้าย
มักหากินตามชายฝั่งกินปลาเป็นอาหาร
โตเต็มที่ก็ยาวประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตร
กรณีถูกกัดเนี่ยเชื่อว่าฉลามคงจะเห็นว่ามีอะไรขยับอยู่ในน้ำ
ก็เลยคิดว่าเป็นอาหารก็เลยพุ่งไปกัดนะฮะ
ซึ่งปกติแล้วอาจารย์ทรบอกว่า
ฉลามหูดำเนี่ยมันเชื่องนะคุณเขียนมาสอน
เวลามีนักดำน้ำอะไรไปเจอเนี่ยยื่นอาหารให้มันมันยังมากินเลย

มีแค่หนึ่งในหนึ่งร้อยล้านเท่านั้น ที่ถูกกัด
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์

เพราะว่าฉลามครีบดำหรือว่าปลาฉลามหูดำ
มันจะมีปากกว้างแล้วมีแถบดำที่ครีบหลังครีบหางเนี่ย
มันเป็นปลาฉลามที่มันจะอยู่ในน้ำตื้น
หากินตามน้ำตื้นสูงเพียงฟุตนึงมันก็ไหว้มาหากิน

แต่ก็พอเห็นข่าวก็แอบกลัว

คราวหลังไปเล่นทะเลก็หาคนไปเป็นเพื่อนคอยดูฉลามให้